ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปดูกันที่จังหวัดขอนแก่นกันก่อนเลยนะคะ
ที่วัดแห่งหนึ่งค่ะเขามีการติดป้ายไว้หน้าวัดเลยนะ
ใช้จ่ายในการชาปนกิจศพจัดงานศพเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีอะไรบ้าง
แบบนี้ค่ะเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
ช่างโกหลักสิบมีการโพสต์ป้ายนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นระเบียบข้อปฏิบัติเกี่ยวกับชาปนกิจศพของวัดสว่างพิทยาบ้านหนองหลุบ
ตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มีการระบุค่าใช้จ่ายจำนวน แปด ข้อหลักๆด้วยกัน
ดังนี้ หนึ่ง ค่าผู้ดูแลศพ หนึ่งพัน บาท สอง ค่าบำรุงเมน ห้าร้อย บาท
ค่าบำรุงสถานที่น้ำไฟ ห้าร้อย บาท สี่ ค่าบำรุงห้องเย็นคืนละ ห้าร้อย บาท
เจ้าพนักงานสองคน สี่ร้อย บาท หก ค่าคนล้างโลงเย็น สองร้อย บาท
ฆ่าคนนำขยะไปทิ้งเช่นพวงกรีดต่างเนี่ยนะฮะที่มีการเอามาให้ที่งานศพเนี่ยต้องเอาไปทิ้งเนี่ย
ส่วนนี้เสีย สองร้อย บาท แปด ขยะของแต่ละวันให้เป็นหน้าที่ของเจ้าภาพนำไปทิ้งเอง
ลงชื่อคณะกรรมการชาปนสถาน
ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกโพสต์ออกไปนะคะโดยเฉพาะคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็มีการแชร์ข้อความ
ส่วนหนึ่งก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานาทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
บางรายบอกแบบนี้บอกว่า เป็นการติดป้ายบอกราคาชัดเจนแล้วก็ไม่แพงเกินไป

ล่าสุดทางวัดเนี่ยนำป้ายดังกล่าวออกแล้วนะคะ
จากการสอบถามไปที่พระมหาเสถียรสุธีโรเป็นเจ้าอาวาสวัดสว่างพิทยาบอกว่า
หลังจากที่เป็นข่าวออกไปนะ ทางวัดเองก็รู้สึกไม่สบายใจ
ก่อนหน้านี้ไอ้ภาพแบบนี้ รายละเอียดค่าชาปนกิจศพต่างเนี่ย
ก็โพสต์แบบนี้ก็ติดไว้ที่ที่วัดแบบนี้ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร
เพราะว่าทางวัดแล้วก็ชาวบ้านถือเอาราคานี้เป็นที่ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพัน
ก็สามสี่สามห้าปีแล้วนะ และเพิ่งนำป้ายมาติดไม่กี่ปีนี้เอง
คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีป้ายแต่ว่าเป็นที่รู้กันกับชาวบ้านคนในพื้นที่
ว่าอันไหนเท่าไหร่ ว่าอันไหนเท่าไหร่ราคาประมาณนี้นะ
ถ้าเกิดว่าคุณจะช่วยวัดคุณก็ต้องให้เรทนี้นะแต่เพิ่งมาเป็นลายลักษณอักษร
มาเป็นป้ายเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้พอติดไม่นานมานี้ก็กลายเป็นเรื่องเป็นข่าวเลยนะคะ
เมื่อเย็นวานนี้ค่ะทางวัดคณะกรรมการหมู่บ้านก็เลยมีการปรึกษาหารือกันอีกครั้ง
ข้อสรุปตกลงร่วมกันบอกว่าเพราะฉะนั้นเอาแบบนี้เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายควรที่จะปลดป้ายออก
เจ้าอาวาสบอกว่างั้นก็แล้วแต่แล้วแต่ความศรัทธาของชาวบ้านแต่ละคนที่จะบริจาคให้วัดเท่าไหร่นะคะ
แต่เอาจริงมันก็มีบรรทัศน์ที่เขาทำกันมาถือปฏิบัติกันมานะ
คุณผู้ชมฟังเสียงเจ้าอาวาสวัดสว่างพิทยาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นกันหน่อยค่ะ
มันมีมาตั้งแต่ ตั้งแต่ สร้างเสร็จ ตั้งแต่ไม่ได้ขึ้นป้ายไอ้ราคาเนี่ยมันจะต้องขึ้นป้ายแต่ว่าไอ้ที่มาขึ้นป้ายที่มาเพิ่มเติมก็คือพวก พวกพวงหรีดพวกดอกไม้ที่มาประดับเนี่ยที่มันเกะกะเนี่ย แต่ราคานี้ แต่ยังไม่ขึ้นป้าย แต่ราคานี้ก็
มีงานนี้เท่านั้น ซึ่ง จะว่ายังไงดี
เจ้าอาวาสบอกว่าเพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย

สองจากนี้ไปก็จะขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของญาติโยม
ที่จะร่วมทำบุญกับทางวัด
ทางวัดเองจะไม่มีการกำหนดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นอีกต่อไป
ฝากไปถึงเจ้าภาพงานศพต่างด้วยนะคะบอกว่าเมื่อจัดงาน
จัดงานเสร็จแล้วก็ควรเก็บกวาดสถานที่ให้เรียบร้อยสะอาดเหมือนเดิม
อย่าปล่อยให้รกเต็มไปด้วยขยะจะจ้างใครมาทำหรือจะทำเองก็ได้
อันนี้เนี่ยเจ้าอาวาสเขาฝากแบบนี้เอาจริงนะลักษณะแบบนี้เนี่ย
คือก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นลายลักษณอักษรถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนในพื้นที่
ก็คือรู้กัน ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะมาชาปนกิจศพร้านวัดนี้นะ ค่ะ
คุณจะมีค่าใช้จ่ายอย่างนี้อย่างนี้แต่พอมันเป็นประเด็นขึ้นมา
หมายถึงว่ามันมีภาพออกมาเป็นลายลักษณอักษรเป็นป้ายเนี่ย
มันก็กลายเป็นประเด็นเจ้าอาวาสเองเขาก็ไม่สบายใจท่านก็ไม่สบายใจนะคะ
เป็นตัวเงินเป็นลักษณะตัวเงินออกมาดูเหมือนแล้วเหมือนพุทธภานิษฐ์
คนก็เลยมีความคิดเห็นออกมา อันนี้แหละเป็นประเด็นใช่